พักหนึ่งนี่ที่มีชื่ออยู่ในสูตรตั้งรัฐบาลของเพื่อไทย

แต่ว่ามีกระแสข่าวว่าไปฮ่องกงด้วยเหมือนกันนะครับ
ก็คือประชาธิปัตย์ค่ะเพราะว่าคุณเดชอิดขาวทองสสสงขลา
พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไปฮ่องกงนะคะ
แต่วันนี้ก็ออกมาปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ไปพบใครนะ
พาภรรยาไปแก้บนที่สามารถที่จะชนะการเลือกตั้งเนี่ย
คุณเดชอิตขาวทองสสสงขลาประชาธิปัตย
คือผู้สื่อข่าวได้สัมภาษณ์เมื่อเช้านี้
เพราะว่าเมื่อเช้านี้ทางประชาธิปัตย์เขามีการประชุมสอสอกัน
แล้วก็ประชุมกรรมการบริหารพักที่รัฐสภาด้วย
วาระสำคัญก็คือแนวทางการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
แล้วก็ทราบว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย คืออยากจะไปถามว่า
มีแนวทางที่จะเข้าร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยหรือเปล่านะคะ
ก็ปรากฏว่าหลังจากเสร็จการประชุม
คุณสุนัชชาโลสถาพรพิพิธสสตรังพรรคประชาธิปัตย์
ก็ให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าการประชุมวันนี้
สสก็เป็นการอวยพรวันเกิดย้อนหลังให้กับคุณชวนหลีกภัย
ส่วนที่ทางการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรียังไม่ได้คุยกัน
แล้วก็ยังไม่ได้มีมติตรงนี้
ก็มองว่ายังมีเวลาแล้วก็ยังต้องรอคำวินิจฉัย
ของสารรัฐธรรมนูลด้วยนะคะ
ก็รอความชัดเจนจากแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลด้วยค่ะ
แก่นนำจัดตั้งรัฐบาลเองก็ยังไม่ชัดเจนว่า

มีแค่ข่าวออกมาตามหน้าสื่อต่างค่ะ

ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นความชัดเจนของทางแกนนำหรือไม่

คุณเศรษฐาอย่างที่เป็นข่าว

ในในทางพรรคประชาธิปัตย์เองค่ะก็คิดว่ายังมีเวลา
ถ้ามีความชัดเจนจะนัดพูดคุยประชุมกันอีกรอบค่ะ

ก็ถามคุณชวนหลีกภัยนะคะซึ่งคุณชวนก็ปฏิเสธตอบคำถาม
เรื่องท่าทีการโหวตเลือกนายกแล้วก็เรื่องการร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทย

และเมื่อถามว่าจะใช้สิทธิ์สสไม่โหวตให้รัฐบาลเพื่อไทยหรือเปล่า
คุณชวนก็หัวเราะเล็กน้อยแล้วก็บอกว่า
รู้ได้ยังไงยังไม่มียติอย่าเพิ่งไปพูดเพราะยังไม่มีประเด็น
ส่วนประเด็นของคุณเดชอิดขาวทองสสสงขลาของประชาธิปัตย์เนี่ย
วันนี้ก็มีการชี้แจงกระแสข่าวที่ไปฮ่องกงเพื่อไปพบคุณทักษิณ
คุณเดชอิตยอมรับบอกไปฮ่องกงจริง
ไม่ได้ไปที่เดียวก็ไปที่อื่นด้วยไปประเทศอื่นด้วยนะคะ
แต่ว่าที่ไปเนี่ยก็คือไปแก้บนให้ภรรยาที่ชนะการเลือกตั้ง
ส่วนเดินทางไปเพื่อพบนายทักษิณหรือเปล่าไม่ขอพูด
ไม่ขอพูดนี่คือ แปลว่าปฏิเสธหรือไม่ปฏิเสธคะ?
นั่นสิครับไม่พูดรายละเอียดตรงจุดนี้
แต่ว่าไปเจอหลายคนแต่ไม่ได้ระบุชื่อว่าไปเจอใครบ้าง
ค่ะแล้วทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยถามต่อนะคะ
บอกว่าจะร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า

นายเดชอิตบอกว่าให้เป็นมติของกรรมการบริหารพัก

ซึ่งก็ยืนยันว่าไม่มีใครมีความเห็นฉีกออกมาอย่างแน่นอน
เพราะทุกอย่างอยู่ภายใต้มติของกรรมการบริหารพักค่ะ
ส่วนปัจจัยที่จะพิจารณาว่าร่วมหรือไม่ร่วม
จะดูจากแนวนโยบายและต้องถกเถียงกันในพัก
เพราะว่าต้องให้เกียรติสสที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ยี่สิบห้า คนค่ะ

เหตุเพราะว่าสสสุภาพรหนักมาก
แข่งกับเศรษฐีหมื่นล้าน และเป็นลูกรักของลุงป้อมด้วย
พี่ก็เลยไปแก้บนไปทั่วครับเจอคนมากมายหลายคนนะครับ
ส่วน ไปพบทักษิณหรือไม่พบไม่ขอพูดก่อนดีกว่านะครับ
ผมมีพรรคพวกทุกพรรค นะครับ ผมก็เจอคนเยอะมาก นะครับ
ผมไปหลายประเทศนะครับไปทั้งเวียดนามไปที่ไหนที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บนไว้ก่อนเลือกตั้ง
ไป ไปแก้บนหมด นะครับ
บนด้วยครับ มาเก๊าก็บนด้วยครับ บนเยอะจริง ๆ นะฮะ ค่ะ